ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดอุทัยธานีมีผู้ชายคนนึงค่ะเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ว่าเสียชีวิตมาสามสี่วันแล้วนะคะก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าสภาพของบ้านนะคะล็อกจากด้านใน
แล้วก็เนี่ยมีรอยเลือดเต็มเลยนะแต่ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นข่าวของร่องรอยการต่อสู้หรืองัดแงะอะไร
ครับแต่ศพของผู้เสียชีวิตมีบาดแผลเต็มเลย คล้ายกับถูกทำร้ายร่างกายเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตทำร้ายตัวเองนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นแบบนั้นเหตุการณ์นี้ตั้งแต่หนึ่งธันวาคมค่ะบ้านหลังนี้อยู่ในปั๊มน้ำมันเก่าที่เลิกกิจการมานานแล้วนะคะ
ริมถนนสายทับทันหนองฉางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุภชัยสิทธิกรอายุห้าสิบหกปี เสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนตะแคงข้างใส่กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วนะคะสภาพศพเป็นแบบนี้ค่ะ มีร่องรอยเลือดเนี่ยไหลครับ ออกมา มีบาดแผลคล้ายถูกของมีคมบาดที่

ชีวิตไปแล้วแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาหลายวันแล้วด้วยนะคะ ตัวพี่ชายบอกว่าก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เท่าที่รู้ก็คือน้องชายชอบดื่มเหล้าแต่ไม่ได้ไปสุงสิงกับใครไม่เคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกับใครก็ทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ในบ้านแล้วในบ้านก็ไม่ได้มีทรัพย์สินมีค่าอะไรด้วยค่ะ ครับ
ผู้ตายก็ไม่ได้เป็นคนขัดแย้งกับใครผู้ตายเป็นคนเงียบเงียบนิสัยดีโอเค กับข้างบ้านอะไรเพื่อนบ้านก็สนิทใจวันนั้นเรา เนื่องจากโทรศัพท์แล้วมันไม่ไม่รับสายผมก็เลยแวะมาที่จังหวัดอุทัยธานี
ห้องเนี่ยก็มีห้องด้านหลังผมอยู่ห้องด้านข้างมันอยู่คนละข้างกัน
ปรากฏว่าห้องด้านนั้นเนี่ยพอเราเข้าไปก็ได้กลิ่น
กินเสร็จปรากฏว่าอืดเต็มเลย
โอนค่าดูแลของให้ไปห้าพันนะ

เราเลยเราเลยยังหาสาเหตุการตายไม่ได้เลย
จากนี้นะคะคุณผู้ชมทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็ไม่มีร่องรอยผิดปกติอะไร
ข้าวของเครื่องใช้ของผู้เสียชีวิตก็ยังจัดวางอยู่ตามปกติ
เพื่อนบ้านบอกว่าวันเกิดเหตุนายสุรพงศ์กลับมาที่บ้าน
แต่ประตูล็อกจากด้านในเปิดไม่ได้
ก็เลยให้เพื่อนบ้านปีนไปเปิดประตูให้
พอเปิดไปได้เนี่ยเข้าทางหลังบ้านพบศพนายสุภาชัย
นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนะคะ
คือเพื่อนบ้านก็บอกว่าตัวผู้เสียชีวิตเขาชอบอยู่คนเดียวในบ้านนะคะ

ก่อนหน้าวันพบศพก็ไม่เห็นมีใครเดินเข้าออกที่บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ
แต่ไม่ค่อยสูงสิง เพราะว่าเขาเข้าปุ๊บเนี่ยเขาก็ปิดบ้านเลย
ไม่มีทางที่จะเข้าไปได้ เพราะเขาล็อกหมดเลยประตูอะ
เสาร์ตอนเย็นค่ะ ตอนนั้นเขาทำอะไรอยู่ครับ ขับรถ

แล้วก็เหมือนจะเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้าน

อย่างมากก็ปกติขับรถผ่านหน้าบ้านตอนเช้าอะไร
ก็มองหน้ากันเฉยแต่ก็ไม่ได้อะไร
ก็มีมีเห็นแต่ผมไม่รู้จัก

คุณผู้ชมคะทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกทัพธนพลปรุงประทินผู้กำกับสพนฉาง
ตอนนี้ก็สอบปากคำพยานทั้งเพื่อนบ้านทั้งญาติของผู้เสียชีวิต
รวมถึงคนรู้จักทั้งหมดน่ะนะคะไม่มีใครมีพิรุธอะไรเลย
อืมไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรืองัดแงะอะไรที่บ้านด้วยค่ะ
ตำรวจคาดว่าน่าจะทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ
หรือฮะ อืมคาดว่าเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม
ตำรวจไปเจอมีดมีคราบเลือดติดอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
บาดแผลเนี่ยเป็นลักษณะของการเฉือนไม่มีลักษณะของการแทงนะครับ
อาวุธมีดก็อยู่ในที่เกิดเหตุ นะครับ ส่วน ครับก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่ด้ามนะครับ
ในส่วนนี้เราก็ส่งไปให้ทางให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เกี่ยวกับว่าเลือดที่มันติดที่ด้ามด้วยอ่า
เป็นเรื่องของผู้ตายเพียงคนเดียวหรือว่ามีอย่างอื่นไหมส่วนร่องรอย
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้แนวโน้ม
มันเป็นไปในลักษณะของ การทำร้ายตัวเอง
อืมก็มีแผลที่แขนมีแผลที่หน้าผากมีดมีรอยเลือด
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอผลตรวจรอยนิ้วมือบนมีดนะคะ
ว่าใครจับมีดนี่นะคะมีดที่เจอที่จุดเกิดเหตุ
ที่มีเลือดอยู่เล่มเบอร์เลอร์เลยนะคะ
แล้วก็ต้องรอผลการชนะสูตรแต่ผลการชนะสูตรเป็นเดือน
ถึงจะรู้สาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน